ข่าวแรกนะคะบอกได้บอกไว้เลยนะคะหกสาม
ค่ะเป็นเลขสถานที่ที่ฉันไปทำข่าวมา
เมื่อวานคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นเริกดีค่ะ

วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ

ที่มีศิลปินดาราคนลูกทุ่งมารวมตัวกันมากมายจริงๆ ในคืนพระจันทร์ทรงพลังที่สุดค่ะ อาเป็ดก็มา อาเป็ด
คุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอค่ะพี่สมจิตจงจอหอพี่สมรักคำสิงพี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่เทอุเทนนี่นะคะรวมไปถึงพี่แคนดี้รากแก่นอาเดอดอกสะเดาพี่บอลเชิญยิ้ม

จะบอกว่าพี่บอลเนี่ยคืองานเยอะมากคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแน่นค่ะ ยังเจียดเวลามาหนิพี่เท่งอุเทนค่ะ
ก็มาทำพิธีเจิมน้ำว่านมงคลมงคลนะคะหนึ่งร้อยแปดตอนดึกด้วยคุณผู้ชม
บอกเลยนะคะพิธีเมื่อคืนขลังมากค่ะ
เพราะว่าเลิกดีเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที
นะคะก็มีพรามมานำพิธีสวดเพื่อเปิดน้ำเมตตาค่ะ
คล้องด้วยสายสินเสริมพลังมงคลนะคะ
โดยเชื่อกันว่าพิธีดังกล่าวจะไปกันเสริมเสน่ห์บารมี
ทำกลางแสงจันทรารักพุ่งเงินรุ่งงานปัง
ที่สำคัญนะคะยังได้ศิลปินดาราและผู้ที่มาร่วมพิธีกว่าห้าร้อยคนค่ะ
เติมเติมเสน่ห์ด้วยน้ำว่านน้ำหอมชื่อว่าหอมนะ
ที่มีความเชื่อว่าจะพลิกชะตาชีวิตสู่ความรุ่งโรดตลอดปีกระต่ายปีนี้ค่ะ
เราพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคะแล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์ศิลปินดาราสายหมู่
นำทีมโดยอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะที่บอกเลยว่าเสร็จจากพิธีนี้
เตรียมเอากระสอบมาโกยเงินกลับบ้านเฮงปังดังกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
นีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกรารันชัย
ชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอาสีติพรหมา นี่แหละครับศิลปินดาราแถวนี้แหละครับ

เราลงตัวกันเลย ค่ะ ใช่ไหมครับผม คุณสมจิตก็เป็นลูกศิษย์ ใช่ไหมเราก็ ครับ
วันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีด้วยครับ
มันอาจารย์ท่านบอกว่าปีนึงอาจจะมีแค่ครั้งเดียวสวดเร่งดวงด้วย

เขาเรียกว่าเป็นวันเมตตาจันทราขอพร

อีกคนนึงเอารถกระบะมาขนเงินขน
ค่ะย้ำอีกทีนะคะเลิกดี สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที
แล้วก็วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
ส่วนสถานที่จัดงานนะคะก็หมายเลขที่นะคะหกสาม
อืมก็เป็นความเชื่อนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ